จืดจริงฮะชาวบ้านบอกว่าบ่อน้ำจืดที่ป่าชายเลนแห่งนี้นะ
เป็นบ่อน้ำจืดที่ผุดขึ้นมาเองในช่วงเวลาที่น้ำทะเลมันจะลดลงไป
แล้วก็จะมีน้ำจืดขึ้นมาจากตาน้ำใต้ดินแทนน้ำเข็มในทะเล
แล้วก็นอกจากน้ำจะจืดแล้วชาวบ้านบอกว่า ถ้าเกิดเอามือตบรอบบ่อแล้วเนี่ย
ตาน้ำจะผุดขึ้นมาเป็นฟองอากาศปุดๆอย่างที่เห็นเลยนะ เดี๋ยวนะตบที่บ่อรอบๆบ่อหรือว่าตบมือแบบนี้รอบๆบ่อ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อตบมือคุณผู้ชม ตบตบตบอย่างเงี้ยฮะ นี่นี่นี่นี่ตบ ตบมือตบมือตบมือแล้วก็ผุดนี่
เหรอมันเป็นการสั่นสะเทือนอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจชาวบ้านเขาทดสอบอย่างนั้นเออเขาก็เลยบอกว่าเออนี่มันคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้
เป็นตามความเชื่อของของชาวบ้านนะคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ
ถ้าตักน้ำในบ่อนี้ไปดื่มแล้วเนี่ยก็ตามที่เขาเชื่อกัน
ก็จะแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายซึ่งที่ผ่านมามีหลายคนตักน้ำไปดื่มแล้ว
มันก็บอกว่ามันดีขึ้นมันดีขึ้นทำให้หลายคนก็เดินทางมา
ตักน้ำจากบ่อนี้ไปดื่มกินกันจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนไปแล้ว
อันนี้เพิ่งทราบเหมือนกันว่าตบมือแล้วมันมีฟองขึ้นมานะเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ดูเหมือนกันนะฮะ
มีอีกหนึ่งปรากฏการณ์ให้ดูนำมาฝากกัน
ไปดูภาพสาหร่ายสีเขียวสดแบบนี้เปรียบเสมือนมีคนเอาย่าไปปู
เออเหมือนปูย่างจริง โอ้โห แต่มันคือสาหร่ายนะ
ค่ะคุณทัศนัยมองภาพนี้เหมือนภาพตัดต่อมากเอาจริง ของจริง แต่คือของจริงนะ สวยเขียวแบบเขียวสดเลยอะ เนี่ยเป็นภาพของเพจ Facebook
ปากน้ำปรานพลังใหม่ครับนำภาพเหล่านี้ไปโพสต์เชิญชวน
ช่วงนี้ใครผ่านไปผ่านมานะฮะ

เห็นเหมือนที่มีใครเอาพรมสีเขียวไปปรูนั่นแหละ

ต้องรีบไปรีบไปดูกันหน่อยนะครับสวยงามแปลกตาแบบนี้ก็เลยนำมา
ฝากกันใกล้ครับอยู่ปรานบุรีนะใครที่สนใจไปก็ไปกันได้
แล้วก็เอากล้องไปถ่ายเก็บภาพเอาไว้แบบนี้ แต่พอบอกเป็นตะไคร่น้ำ
ไม่ใช่แบบว่าจะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปเดินจะไปนั่งตรงนั้นระวังลื่นนะ เดี๋ยวลื่น
ระวังด้วย เอาจริงอยากให้คุณทัศนัยไปปรบมือรอบบ่อที่พังงา
ผมอยากพิสูจน์นะผมอยากรู้ตบปุ๊บมันจะผุดขึ้นมาหรือเปล่า
ทัศนัยอยากไปทุกที่อีกแล้ว ใช่ครับ